มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะพระท่านเนี่ยอยู่ในวัดท่านก็วัดมันเป็นสถานที่ที่ต้องการความสงบ
ชาวบ้านที่อยู่ระแวกวัดเขาก็คงคิดว่าอยู่ใกล้วัดมันก็ต้องมีแต่ความสงบ
ใครจะไปคิดล่ะคะว่าถึงขั้นจะมีทั้งมีดทั้งไม้ระบงระเบิดมากันเต็ม ตีกันค่ะไปกันถึงในวัดเลยค่ะ
ปืนน้อง ไอ้ปืนแก๊ปปืนแก๊ป เอาดิดักเลยดักเลยดักเลยเล่นเลย
โอ้โหนี่ยังพูดไม่ครบนะคะคุณผู้ชมคะ ปืนค่ะ ฮะ
เสียงปืนดังไม่รู้กี่นัดต่อกี่นัดคนก็วิ่งหนีกัน
เหมือนกันว่าจะถูกลูกหลงแล้วเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นมาสามครั้งในสัปดาห์เดียวค่ะ
เกิดได้ยังไงคะเนี่ยวัดแห่งหนึ่งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
พระลูกวัดล่ะให้ข้อมูลกับเราแบบนี้บอกว่าโถคุณนักข่าว
วัยรุ่นมันยกพวกตีกันแบบนี้หลายครั้งแล้วนะย้อนกลับไปก่อนไหมยี่สิบสามเมษายน
ตอนนั้นตีกันกี่โมงรู้ไหมคะ ตีหนึ่งครึ่งค่ะคุณคิง กี่โมงฮะ
เขาไม่หลับไม่นอนนะคะยกพวกมาไล่ตีกันตอนนั้นมากันทั้งมีดระเบิดทั้งปืน
ตีกันจากถนนนั่นแหละแล้วมาวิ่งแล้วปีนเข้าไปในรั้ว
คือจริงประตูเขาปิดแล้วแต่ปีนเข้ารั้วไปแล้วเข้าไปในวัด
ตะโกนด่าท้าทายด่ากันแล้วก็มีเสียงระเบิดตามขึ้นมาอีกหลายครั้ง
อย่างที่บอกว่าทั้งที่วัดเขาปิดประตูทางเข้าวัดแล้วด้วยซ้ำ
ครั้งที่สองค่ะหนึ่งพฤษภาคมค่ะตอนสี่โมงเย็น
ก็แน่นอนว่ามีเด็กนักเรียนด้วยที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยที่ตีกันแล้วไปถูกเขา
ไปคือไปรุมทำร้ายเขาจนน้องเขาบาดเจ็บ จนกระทั่งมาล่าสุดเลยดีกว่า
มาแล้วค่ะอาวุธดูอาวุธค่ะ เนี่ยตอนห้าทุ่มครึ่ง
มากันดึกดึกตีกันมีเสียงปืนมีเสียงระเบิดเหมือน
ที่ผ่านมาสองครั้งแรกแล้วปีนเข้ามาในวัดอีกเหมือนเดิม
งานนี้พระเนรเขาบอกว่ากลัวนะกลัวจะถูกลูกหลงอาจ
จะโดนเข้าสักวันไม่มีใครกล้าออกมาจากกุฏิ
ต้องปิดประตูล็อกตัวเองอยู่ข้างใน
ตลอดเวลาที่เกิดเหตุทั้งเสียงปืนเสียงระเบิดเนี่ยดังอยู่ตลอด
พระผู้ใหญ่ท่านอายุมากท่านก็ตกใจ
ทำอย่างไรได้บ้างนอกจากขอให้ตำรวจเข้ามาช่วยดูแลค่ะ
ไม่นอนครับไม่นอนปิดประตูล็อกแล้วก็ ไม่ไม่ไม่กล้าลงมา ปิดประตูล็อก ไม่กล้าลงคู่กรณีเขาจะเข้าใจผิดไหม กลัวครับเพราะว่ากลัวว่าถ้าวันหลังถ้าไม่ถ้าถ้าเรื่องนี้ไม่ไม่ไม่เกิดขึ้นเนี่ย วันหลังเนี่ยกลุ่มที่ที่ที่มีเรื่องเนี่ย
ก็จะมายิงเข้ามาในวัดแล้วจะโดนพระลูกวัดหรือโดนคนในวัด
หรือคนที่ไม่เกี่ยวข้องครับ ทำให้เกิดการเสียชีวิตได้

คือท่านก็บอกว่าจริงเนี่ยคือสองกลุ่มเนี่ยเป็นกลุ่มหนึ่งก็คือ
เป็นวัยรุ่นที่อยู่ในบริเวณรอบวัดตรงนั้น
กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คืออยู่ที่อื่น
ลักษณะเป็นเหมือนต่างถิ่นหรือยังไงแล้วสุดท้ายมาตีกันแบบนี้
ถามว่าแล้วความคืบหน้าทางคดีในเมื่อมันเกิดขึ้นแบบนี้
ชาวบ้านเดือดร้อน พระเดือดร้อนแล้วจะทำยังไงกันต่อ
นี่มันเหมือนกับว่าไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะ
คุณนึกอยากจะมาตีกันคุณก็มาตีแล้วคุณก็ปีนเข้ารั้ววัด
แล้วคุณคิดว่าวัดเป็นที่อะไรเขาต้องการความสงบ
เนี่ยค่ะภูมิกับสพเมืองนนทบุรีท่านบอกตอนนี้แล้วนะ
เอากล้องวงจรปิดที่เราได้ดูกันไปทั้งหมดเมื่อกี้
ตอนนี้เอามาขยายผลค่ะจะไปจับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาสอบปากคำ
ก็รู้เบื้องต้นแล้วแหละว่าเป็นใคร
ตำรวจตอนนี้ก็มีการเอากำลังเนี่ยไปตั้งจุดตรวจสกัดที่หน้าวัดไว้ด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกก็จะได้ป้องกันได้ไว้ก่อน
มีการบันทึกประวัติเอาไว้ทำการสอบสวน
แต่ถ้าเกิดมีเรื่องของการพกพาอาวุธก็จะควบคุมดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ขอให้ปราบให้ได้ก็แล้วกันนะคะ
เพราะไม่อย่างนั้นคือทั้งชาวบ้านและพระ เดือดร้อนแน่นอน ใช่ค่ะ